แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับหมอปลาไปไหนมา
ไปไหนอะ ลุงมนูลท้องยุบ ท้องยุบ
ลุงมนูลท้องยุบนะคุณผู้ชมครับ
โอ้โหญาติเชื่อว่ามีผีแขกใช่ไหม
ใช่ ผีแขกแฝงร่างใช่ไหม

พอไปถึงปั๊บก้าวเท้าแรกเข้าบ้านเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เป็นไง อาการมาเลย แน่นอน
บ้าน

มากนะถึงโอ้อ้าขนาดนี้ โอ้โหหมอปลาอาการอ่อนเลยครับ
ก้าวเท้าแรกเข้าไปในบ้านลุงมนูลเหล็กไหลอายุห้าสิบปี
อยู่นครหลวงนะครับอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้โหบอกว่าเหม็นสาบอะเหม็นสาบชั้นหนึ่งนี่แหละ
เข้ามาชั้นหนึ่งเหม็นเลยแล้วพอเข้าไปในห้องนอนของลุงมนูนนะ
โอ้โหหมอปลาอาเจียนหนักกว่าเดิมคุณผู้ชม พลังลึกลับรุนแรงมาก
ไม่สามารถอยู่ในบ้านได้ก็แล้วกันเรียกป้าจำเลียงออกมาคุยนอกบ้าน
ป้าก็มาเล่าบอกโอ๊ยหมอปลาเมื่อก่อนสามีฉันรูปร่างสูงใหญ่
น้ำหนักเยอะแต่พอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ขออภัยเมษายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับค่อยสู้ค่อยผอม
ป่วยติดเตียงมาได้แปดเก้าเดือนคุณผู้ชมสามีเริ่มเออทำไมตัวเหม็นสาบอะ
นะแล้วมีอาการเหมือนผีแฝงร่างตาขวางตัวสั่น
พอเดือนกันยายนปีที่แล้วคุณผู้ชมครับป้าไปหาหมอดูแล้วก็พระนะครับ
ไปหาพระที่วัดบอกลุงมนูนเป็นอะไรเนี่ยได้รับคำตอบว่าโอ้นี่ผีแขกเข้าแกนะ
แขกเข้าแกนะต้องต้องแก้ด้วยอะไรสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์แล้วค่าใช้จ่าย
โอ้โหหมื่นสองเนี่ย ป้าก็โอนตังค์ให้นะแต่ต่อมาร่างทรงบ่อยอีกบอกว่า
ผีในร่างเฮียนจัดเลยนะ ต้องทำให้พระที่สร้างเนี่ยนะครับเสียนขาดซะอีกนะ
ซึ่งร่างทรงบอกว่าทำพิธีให้เรียบร้อยแล้วไม่เคยส่งรูปให้ดูตกลงเนี่ย
พระได้สร้างไหม สร้างเสร็จได้ทำเสียได้ขาดไหมอย่างที่บอกเขา
แฝงร่างเนี่ย จริงแล้วเนี่ยลุงมนูลถูกสัมภเวสีใกล้บ้านนี่แหละ
แฝงร่าง เพราะว่าอยู่ใกล้วัดแล้วมีต้นไม้ใหญ่โอ้โหตายครับเบิกโพรง
นะครับมีต้นไม้ใหญ่จำนวนมากเดิมทีตรงนั้นเป็นป่าช้ารู้เปล่านี่ครับ
หมอปลาแจ้งกับครอบครัวบอกว่าถ้าทำพิธีให้ลุงมนูลก็จะเสียชีวิตนะ
ก็บอกแบบนี้ทุกบ้านนะครับครอบครัวยอมครับแต่ครอบครัวยอมเพราะอยากให้
ลุงมนูลเนี่ยไม่ต้องทรมานแล้ว หมอปลาก็ให้ป้าจำเลียงกับลูกชาย
เอาดอกไม้เอาทูบเทียนขาวมามาขอเข้ามาลุงมนูลซะแล้วเอาอะไรมา
โอ้โหเหมือนเหมือนก่อนขึ้นเมนเลยนะคือเอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าครับ
เอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าลุงมนูน ทันทีที่ล้างหน้าเสร็จคุณผู้ชมครับ
ไม่น่าเชื่อฮะ ไอ้ที่เหม็นสาบเหม็นสาบกันมาหลายเดือนหายเป็นปลิดทิ้ง
เอาเหรอ เขาว่า นะทั้งป้าจำเรียนลูกชายร้องไห้ครับร้องไห้นะครับ
ก็บอกให้ลุงมนูนจากไปอย่างสงบ หมอปลาเนี่ยนำสายสิญจน์ไปผูกที่หัวท่าน
แล้วก็ทำพิธีปล่อยดวงวิญญาณนะครับที่แฝงร่างของลุงมนูลอยู่
แล้วก็บอกให้หลับตาจะได้ไปอย่างสงบไม่ต้องโกรธแค้นอะไรนะ
เพราะว่ามาทำพิธีผู้ช่วยเหลือหมอปลาบอกว่ารู้ว่าลุงมนูนเนี่ยไม่อยากตายหรอก
แต่หากปล่อยไว้แบบนี้มันก็เหมือนตายทั้งเป็นซึ่งวันนี้ที่ที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างอุปกรณ์
ใช้คดชกุฎครับหรือว่าตะขอช้างนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์
นี่เอามาใช้ครั้งแรกเลยนะ แล้วก็มีการใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยล้างหน้าลุงมนูน
ก็เป็นการล้างหน้าวิญญาณนะครับที่แฝงร่างอยู่ต้องการให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
ไม่ให้สร้างเวรสร้างกรรมกันต่อไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ